พอเราได้เห็นเหตุการณ์ระทึก
ที่มันออกมาเรื่อยจากแรงงานไทยที่อยู่ที่นั่น
อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ระทึกเหมือนกัน
เพราะปกติที่เราเล่าข่าวมาเนี่ยคือจะแอบอยู่ข้างในถูกไหม
อยู่ในหลุมหลบภัยอยู่แถวบังเกอร์อยู่ในที่พัก
แต่คุณผู้ชมลองนึกภาพนะ
ถ้าเราแบบปลดทุกข์อยู่
ปวดหนักอยู่อยู่ในนั้นแล้วจู่คือกระสุนทะลุประตูมา
ใจคนจะรู้สึกยังไงคะครับ
ยังนี่ครับพี่น้อง โอ้ย นั่งขี่วันสิปลอดภัย นะครับ เอ้ยครับ เอ้ยสถานการณ์โลกเรา นั่งขี่กับปลอดภัยนี่พี่น้อง นี่ครับ
ห้องน้ำโอ้ยระวังตัวนี้เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยไม่หดให้มันรู้ไป จิตใจนะคะ
มันหดหูไปหมดถ้าเกิดเห็นแบบนี้
แล้วดูสิกระสุนมันเจาะเข้ามาแบบนี้ค่ะ
นี่คือสภาพของแรงงานไทยที่ต้องเสี่ยงภัยอยู่ในภาวะสงครามตรงนั้นนะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าผมอยู่ในแคมป์แล้วรู้ไหมข้างนอกตุ่มต่ำตุ่มต่ำ
คือเขากำลังสู้รบกันอยู่แล้วกระสุนเนี่ยมัน พุ่ง ทะลุมาในห้องน้ำเลย เริ่มเป็น
ผมกำลังถ่ายหนักอยู่แล้วแรงงานไทยในอิสราเอล
โอ้โหเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้นะนั่งห้องน้ำอยู่เกือบหงายท้องอะ
ทีนี้ในคลิปเนี่ยนะตัวของคุณอ๊อฟเนี่ยก็พาไปดูกระสุนปืน
ฝังอยู่ที่ผนังห้องน้ำเนี่ยมันเป็นหัวกระสุนแบบทองแดงแบบนี้ค่ะ
พุ่งมาจากทางประตู โชค ดีนะ ที่ตัวคุณอ๊อฟเองไม่โดนกระสุน อิหยังนี่ครับพี่น้อง
แล้วนอกจากนั้นก็มีการอัดคลิปอัปเดตด้วยนะคะ
ตอนที่อยู่ในแคมป์บอกว่าด้านล่างเนี่ยก็มีทหารลงพื้นที่ลาดตระเวน
บนฟ้าเครื่องบินก็ยิงกระสุนลูกปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปหมด
สถานการณ์เนี่ยจริงคุณผู้ชมคือตั้งแต่เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธ
วันที่สี่สู่วันที่ห้ามันยังไม่สงบเลยยังสู้รบกันอยู่เลยอะค่ะ
สวัสดีครับ ทหารกระลงครับ
คนก็เฮ็ดงานอยู่ในทหารก็ลง เอา ครับ ทั้งเทิงก็ลบ
ทางลุมกระลาดตะเวน เอาก็คักหมากับมาเข้ามา

ซูมหน่อยซูมเข้าใกล้ๆให้เห็นลำ

กระสุนทะลุประตูเข้ามา
แล้วเงยหน้ามองฟ้าตึกตึกตึกตึกตึกตึก

บอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้ออกไปทำงานแล้วแหละ

ก็ออกไปกินข้าวกลับเข้ามาในห้องนอน
แล้วก็นอนฟังเสียงระเบิดแบบนี้ชีวิตมันเสี่ยงมากจริงนะ
คนไปคอมเมนต์ถามว่าคุณอ๊อฟไม่อยากกลับไทยเหรอ
อยากกลับสิครับอยากกลับมากแต่มันยังกลับไม่ได้
เดี๋ยวต้องรอน่านฟ้าเปิดก่อนตอนนี้ผมสวดมนต์ภาวนาอย่างเดียวแหละ
อยากให้สถานการณ์คลี่คลายเร็ว
อัปเดตสถานการณ์ครับชี้แจงให้ผู้คอมเมนต์ทั้งบ้านให้เข้าใจเนาะครับเนาะว่า อยากให้กลับ อยากให้กลับ แต่ว่ามันกลับบ่ทันใดครับ ตอนนี้
รอสถานการณ์คลี่คลายม่านฟ้าเปิดครับ ถึงจะคนไทยถึงจะกลับได้ครับ
หลายคนที่อยากกลับตอนนี้ก็กลับบ่ได้ครับว่าถึงว่ามันเป็นตาย้านบ่มันก็เป็นตาย้านครับ
แต่ว่าเราอยู่แบบตั้งสติครับ อยู่แบบมีสติครับ
นี่แหละค่ะตั้งสติแล้วก็อยู่แบบมีสติคุณอ๊อฟนะได้โพสต์คลิป
มีอีกคลิปหนึ่งที่โพสต์บอกว่านายจ้างเอาอาหารเอาเสบียง

แล้วในแคมป์นี้ก็มีคนไทยอยู่หลายคนนะคะ
ภาวนาให้คุณอ๊อฟรวมถึงคนไทยที่อยู่ตรงนั้น

แล้วก็ขอให้ได้กลับไทยเร็วด้วยนะคะ

คุณผู้ชมฮะเรามาดูแรงงานไทยในอิสราเอลอีกท่านหนึ่ง
ที่เขาทำงานอยู่ว่าเสียชีวิตนะครับ
ยืนยันแบบนี้บอกว่าเห็นศพกับตา
และตอนนี้ขอให้ญาติพี่น้องทำใจ
แต่ยังไงก็ตามนะฮะตัวเขาเองกับแรงงานไทยที่รอดชีวิตเนี่ย
ต้องการได้รับความช่วยเหลือโดยด่วน

คนที่เสียชีวิตที่พบพบศพในที่เกิดเหตุครับ
ต่อไปคือรายชื่อ ห้องที่พบโครงกระดูก
รายชื่อต่อไปนี้คือนอนอยู่ในห้องนั้นครับ
พี่ทอมทำงานสวน
พี่สิทธิ์ ปลาสม สามไม้ มันฝรั่ง อีกสองโครงกระดูก ยังไม่รู้ว่าเป็นของใครครับ นี่ฮะเป็นคลิปที่คุณก๋วยหรือว่านายกรวิทย์เกิดแก้วเกิดนะครับอายุสามสิบหก
ชาวจังหวัดนครราชศรีมาที่ไปเป็นแรงงาน
ที่อิสราเอลแล้วเป็นเจ้าของ เฟซบุ๊ก ก๋วยโคราชพาเพลินโพสต์คลิปวิดีโอบอก
เล่าเรื่องราวในโมชาฟที่เขาไปทำงานอยู่นะครับว่ามีแรงงานชาวไทย
บชื่อแล้ว สี่ ศพ และอีก ห้า ศพถูกกองกำลังฮามาสปาระเบิดใส่จนมีไฟคลอกแล้วก็เสียชีวิตจนจำรูปพรรณสันฐานไม่ได้

จึงไม่สามารถระบุได้ว่าทั้งห้าศพนี้เป็นใครนะครับ
คุณก๋วยบอกว่าวันนั้นเขารอดชีวิตมาได้
เพราะว่าแอบอยู่ในห้องพักห่างจากจุดที่มีการปะทะกันประมาณห้าเมตร
ตอนนั้นได้ยินเสียงปืนและเสียงระเบิด
ซ่อนตัวอยู่แบบเงียบเกือบยี่สิบเอ็ดชั่วโมง

โดยที่เขาก็ไม่กล้าติดต่อใครด้วย
จากนั้นกองกำลังฮามาสก็เข้ามากาดยิง
ใช้ปืนกราดยิงใส่แรงงานไทย

จนมีเปลวไฟลุกไหม้ห้องพักทันทีนะครับ

อยากครับแต่ว่าเป็นห่วงน้องอีกคนนึงครับมัน
ตอนนี้อยู่ตรงนี้สิบคนน้อยคนหนึ่งอะเขาดูถูกยิงที่หลังแต่ตอนนี้เขาปลอดภัยแล้ว

นามสกุลไม่ทราบครับแต่แต่ชื่อจริงชื่อมิตรชัยครับมิตรชัยนามสกุลอะไรไม่
เป็นคนคนจังหวัดอะไรอะครับ
คนจังหวัดสกลนครครับโดนยิงเข้าที่หลัง
ตอนนี้ตอนนี้อาการปลอดดีขึ้นปลอดภัยแล้วครับแต่ว่า ไม่รู้ว่า
เพิ่งเพิ่งติดต่อได้แต่ไม่มีคนประสานงานไป
แล้วพอผมได้กลับก็อยากจะให้น้องกลับกลับด้วย
พร้อมกันกับพวกผมด้วยสิบคน
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของแรงงานไทยที่รอความช่วยเหลืออยู่นะฮะ